มาดูปฏิบัติการของตำรวจกองปราบ
เมื่อวานขับรถไล่ล่าจับกลุ่มเซียนวัว

หนีหมายจับในคดียิงถล่มบ้านคู่อบริเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ผู้ต้องหาขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่และฝ่าวงล้อม

ถูกรวบตัวได้กลางถนนแบบที่เห็นนี้นี่
เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้
ขณะที่ตำรวจกองปราบรวบตัว
นายจักรพงศ์แดงแสละอายุสามสิบแปดปี
และเป็นชาวตำบลท่าข้ามอำเภอหัดใหญ่
จังหวัดสงขลาเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ
ในคดีพยายามฆ่าและคดีอาวุธปืนรวมสี่ข้อหา
หลังขับรถไล่ล่าแล้วก็สกัดจับกลุ่มรถกระบะของนายจักรพงศ์
บนถนนบ้านทอนคลองหมู่สองตำบลคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับ

ตำรวจสืบทราบว่านายจักรพงศ์ซึ่งเป็นเซียนวัว
ได้ไปดูการแข่งขันวัวชนที่สนามชนโค
บ้านท่าบรังหมู่เจ็ดตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปดักซุ่มรอนะครับ
นายจักรพงศ์พร้อมภรรยาสาวและเพื่อนอีกเจ็ดคน

จึงแสดงตัวใช้รถขวางทางเข้าออกไว้
แต่ปรากฏว่านายจักรพงศ์ได้ขับรถกระบะพุ่งชนเจ้าหน้าที่

แล้วก็นายจักรพงศ์ขับรถฝ่าวงล้อมออกไปได้
ตำรวจกองปราบจึงยิงล้อหลังด้านขวาเพื่อสกัด
แต่ก็ยังขับต่อไปได้อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
รถกระบะของนายจักรพงศ์เกิดหมุนคว้างกลางถนน
เพราะว่ายางมันแบนยางระเบิดแล้วนะครับ
ยอมจำนวนและถูกตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้

ส่วนเพื่อนอีกเจ็ดคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ผู้ต้องหาบรายนี้เคยก่อเหตุใช้อาวุธสงครามยิงถล่ม
ใส่บ้านเล็กที่ สามสิบ ถนนหลังมัศยิตกลาง
บ้านดอนขี้เหล็กตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลา
ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นบ้านพักของชายคนหนึ่ง
ที่ไปติดพันธุ์อดีตภรรยาคนก่อนของนายจักรพงศ์นะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีใครได้รับอันตราย

และท้ายที่สุดก็ถูกควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้นะครับ